ไปต่อที่เรื่องความเชื่อนะครับ ของคนในท้องถิ่นนะครับครับค่ะ
เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมายาวนานเช่นกันนะครับ

แต่สุดท้ายนะครับเป็นที่ฮือฮาในโซเชียล
บอกว่าทำไมทำอย่างนี้ได้ยังไงปั้นแบบนี้ได้ไง

อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ช่วงนี้โซเชียลเขาแชร์เรื่องนี้กันเยอะเลยนะฮะ

เห็นสารจุดนี้คือเป็นสารตายายนะครับ
เป็นลักษณะบอกว่าเป็นสารที่เป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่นเห็นไหมครับ
แบบนี้โดดเด่น ถ้าดูเนี่ยก็เป็นศาลถ้าดูธรรมดาดูภายนอกนึกว่าเป็นศาลธรรมดา แต่ถ้ามองเข้าไป เห็น แต่ดูภาพนี้ครับ ค่ะ
ถ้าดูก็เป็นสารถ้าดูธรรมดาดูภายนอกนึกว่าเป็นสารธรรมดา

นะฮะนี่เห็นภาพปั๊บนะครับพอมีกระแสแบบนี้นะฮะ
นายดำรงชูก้านกรรมการสารตะเมฆยายหมอกก็ออกมาชี้แจงว่า
รูปปั้นตะเมฆใจหมอกเป็นรูปปั้นที่ใช้ในประเพณีท้องถิ่น
แห่คู่พร้อมกับประเพณีการแห่นางแมว
ภาพเปลือยกายนะครับมีเพศสัมพันธ์
ซึ่งเป็นความเชื่อเป็นประเพณี
และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่บรรพบุรุษ
ถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นครับ

ปลูกเป็นเพลิงพักสังกษี
เพื่อเก็บรักษารูปปั้นตาเมฆใจเหมาะ
จากนั้นมีชาวบ้านมาขอโชคลาภขอเลขเด็ดนะครับบนบานสารเก่า

จึงได้พัฒนาบุรณะมาเป็นสารไม้หน้าจัวทรงไทย
อยากขอร้องชาวเน็ตและคนต่างถิ่นต่างพื้นที่

มันเป็นความเชื่อของชุมชนมาตั้งแต่รุ่นพ่อแก่แม่เท่า
เฉพาะคนในชุมชนเท่านั้นที่เข้าใจจุดประสงค์การปั้นหุ่น
เมียกใจหมอก็คือเหมือนกับว่าเป็นการหลังจากที่
ขออภัยนะครับคุณผู้ชมเหมือนกับที่ว่า
การร่วมผสมพันธุ์หรือว่าการร่วมเพศแล้ว
นะครับตาเมฆก็คือเป็นการผสมเกิดเมฆหมอกแล้วก็เกิดฝนนะฮะเมฆกับ
มาเจอกันแบบนั้นเป็นความเชื่อ
จะทำให้เกิดเรื่องความเชื่อแบบนี้ในท้องถิ่น